วันเดอร์เฟรมเนี่ยก็เคยออกมาพูดนะคะ
ถึงเรื่องที่เธอถูกมักถูกคุกคามทางเพศค่ะ

แล้วก็คอมเมนต์ด้วยคำพูดที่ล่วงละเมิดทางเพศค่ะ
ทั้งพูดถึงหน้าอกรูปร่างของเธอ
ก็ต้องบอกนะน้องเขาหุ่นดีนะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะมีเรื่องหนักข้อเข้าขึ้นมาอีกค่ะ
เธอโพสต์นะคะตามหาต้นตอนที่นำภาพของเธอไปตัดต่อกับดาราหนังโป๊

ในลักษณะแบบโป๊เปลือยใบตอง

ว่านี่คือตัวอย่างของส่วนหนึ่งของรูปที่มีคนส่งมาให้ทุกวัน

หลังจากนี้นะคะพร้อมแจ้งความแล้วก็ดำเนินคดีสูงสุดค่ะ
พอแล้วนะคะกับคำว่าดาราผู้หญิงใครเขาก็โดนกัน

แล้วก็ไม่มีใครที่สมควรจะต้องเจอเรื่องแบบนี้นะคะ
ซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายนะคะ
แล้วก็พรุ่งนี้ค่ะสิบโมงเช้านะคะ
ปอทไปแจ้งความกันนิดนึงนะคะเพราะว่ามันผิดนะคะเกี่ยวกับเรื่องพรบคอมพิวเตอร์นะคะ

เห็นอกเห็นใจกันนะเรื่องอะไรแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นแล้ว
มันเป็นการแบบว่าหมินประมาทแล้วก็ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงด้วย